ในเมื่อคุณผู้ชมต้องการเราก็จัดให้หลายคนส่งมาชอบข่าวเรื่องของความเชื่อ
สิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พาไปดูกันต่อครับพาไปที่วัดโลกโมลีที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เลยครับ

มีท่านปั่นจักรยานไปกราบไหว้บูชา
ก็คือเป็นอนุสาวรีพระนางจิตรประพาเทวีครองราช
เป็นเจ้าเมืองเนี่ยนะครองราชปี
ก็เรียกว่าพระมหาเทวีจิลประพาพระอัครมเหสี
ในพระเมืองเกรดเกล้าพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบสองแห่งอาณาจักร
ล้านนานะสืบต่อมาจากพระราชสวามีนะครับ
พระนางจิตรประภา มหาเทวีนั้นได้ถูกยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งความรักคุณผู้ชม

คนก็ไปขอเยอะแยะไม่ขาดสายขอหน่อยเถอะ
ขอให้มีความรักสมหวังกันทีเถอะนะฮะ
ขอความรักต้องบนไข่ไก่เก้าฟองแก้บนถ้าได้ความรักแล้วนะสมมติคุณ คุณดาวเนี่ยนะไปไหว้ขอ ขอเนี่ย อ่าอ่า อืม
ถ้าได้แฟนปุ๊บต้องเอาไข่หนึ่งร้อยแปดฟองไปถวายท่านเป็นการแก้บน ค่ะ
ถ้าขอหน้าที่การงานตอนไปนะเอาไข่ไปเจ็ดฟอง
ถ้าได้คุณต้องไปแก้บนเก้าสิบเก้าฟอง
แต่ถ้าเกิดคุณไปขอโชคลาภให้ถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนี้
ตอนไปเนี่ย เอาไปสามฟอง
ถ้าได้ต้องเอาเท่ากับอายุคนที่ได้จำนวนไข่นะไปแก้บนนะ
แล้วช่วงนี้ช่วงใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็มีคนไปขอไอ้ข้อสามเนี่ยเยอะเป็นพิเศษ
ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรก็ว่ากันไป
เอาไข่สามฟองไปขอท่านแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปถวาย
พร้อมตั้งถ้าเกิดว่าถวายระคังเล็กด้วยนะ
แล้วสั่นให้ท่านได้ยินนะเขาเชื่อกันว่าท่านจะได้ยิน
แล้วก็สิ่งเหล่านั้นที่คุณขอเนี่ยมันจะสำริดผลมากขึ้น
เออเอาไปไปไปวัดโลกโมลีตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปดูภาพนี้หน่อยค่ะเป็นภาพหายาก
นี่ผีเสื้อสองตัวพลอดรักกันคุณ

เออแล้วอยู่เกาะอยู่บนแขนเสื้อของชาวบ้านที่หางดงที่เชียงใหม่นะคะ
เขากำลังขับรถไปจากอำเภอหางดงเนี่ยไปที่สำนักงานตำรวจภูทรภาคห้า
แล้วปรากฏว่าเนี่ยผีเสื้อจิ๋วสองตัวเห็นไหมล่ะ
มันหยอกล้อต่อกระซิกพลอดรักกันแบบนี้
ใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีแล้วมันก็โบยบินจากไปช้า
แต่ก่อนจะโบยบินออกไปจากไปเนี่ยนะคะเดี๋ยวโฟกัสไปที่ปีกผีเสื้อหน่อย
ตัวสี่ปีกแล้วแต่ละปีกมีจุดไม่เท่ากันข้างหนึ่งมีห้าจุดข้างหนึ่งมีหกจุด

ใช่ภาพแบบนี้หาดูไม่ได้ได้บ่อยนะ
เราก็หาความเชื่อมโยงมาให้

เอาไปกันต่อดูผีเสื้อแล้ว
ไปที่สวนป่าเสาห้าค่ะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหมู่ที่สี่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
นายเสวกสารบัวอายุเจ็ดสิบปีนะคะพร้อมกับคนดวงเฮงที่ถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมาทำไมเยอะจัง
ทำไมดิฉันไม่ได้อยู่หนึ่งในนั้นเพราะเขาไปกันเยอะหนึ่งร้อยยี่สิบคนอะ
ขออภัยค่ะเขาถูกรางวัลหนึ่งร้อยยี่สิบใบ

ไปได้มาจากการกราบไหว้ขอพรและได้รับเหรียญแม่แก้วเรือนทองรุ่นโภคทรัพย์
พอเอาไปบูชาปุ๊บทำมาค้าขึ้นได้โชคได้ลาบก็เลยถือเลิกดีวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเดินทางมาแก้บนนะคะ
นิมนต์พระสงฆ์ห้ารูป มาถวายสังฆทานและว่าจ้างนางรำนางละครพร้อมด้วยดนตรีปี่พาทย์จำนวนสองคณะมาร่ายรำถวายเจ้าแม่เรือนทองค่ะ
นอกจากนี้จุดประทัดถวายอีก ห้าพัน นัดดิฉันอ่านช้าๆเพราะ ว่า หางประทัด เออนั่นสิ ไม่มีเนาะ ห้าพันนัด เออ
เมื่อกี้มันมีอ่างน้ำมนต์นิดนึงคุณผู้ชมก็มองเอาเนี่ยนางรำรำเสร็จก็ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยเหมือนกัน
นางสาวเก่ากับเขาด้วยเออเอาไหนลำแล้วก็ขอโชคลาภหน่อยละกันอะไรประมาณนี้
ไปที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดครับอยู่ที่ตำบลคลองสามวังอำเภอหนองเสือที่ปทุมนะทั้งวันประชาชนก็ไปกันเยอะทีเดียวนะไปขอโชคลาภนะถูกได้ไปก็ไปแก้บนกันไป
อย่างผู้ชายคนหนึ่งครับนายธนัทนะมาจากลพบุรีครับนำประทัดหนึ่งแสนนัดไปแก้บนหลังจากได้โชคลาภเป็นแสนแสนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับ

ตามที่คุณผู้ชมเห็นอีกนะสิ่งที่น่าประหลาดใจก็
ตรงกันพอดีอะ คือไม่ได้ไปด้วยกันอะแต่มันเลขเดียวกัน

คนก็เออมันคือความพอดีความโชคดี

ธาตุพุทธคุณที่อายุทยาคุณ

ไปแล้วต้องกลับไปใหม่นะคะหนึ่งถ้าไปแล้วได้ไปแก้บน
แล้วถ้าไปแล้วไม่ได้โชคได้ลาบเนี่ย
ไปแก้มือซะขอใหม่กลับไปขอใหม่ค่ะ

น้องเห็งเชิญยิ้มลูกชายของคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม

ประทัดสามพันนัดหลังจากที่
ปุ๊บปั๊บรับโชคถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาได้หน่อๆ สามหมื่นบาทนะคะ
คือเขาได้เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นเพราะว่าเขาไปเช่าเหรียญกุมารเจ้าสัวเหง
รุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์หกสามไปบูชาก็เลยได้โชคได้ลาบแบบนี้
อีกคนนึงค่ะมาไกลจากอุดรธานีเลย
คุณสุชาติสิทธิ์ทองหลางเป็นชาวบ้านที่อุดรนะคะ
มาแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงเช่นเดียวกัน
หลังจากที่รับโชคไปสี่หมื่นบาท
แล้วก็ ขายที่ดินเก้าไร่ที่ตั้งใจได้

มา บอกน้องกุมารเจ้าสัวเหงขายได้ปุ๊บก็ต้องกลับมาแบบนี้มาแก้บน
ส่วนใครที่บอกว่าไปแล้วยังไม่เคยขอไปแล้วยังไม่เคยได้ไม่เคยโดน
ก็กลับไปใหม่นะคะแก้บนเสร็จนะจะได้แก้มือไป
ปิดท้ายกันที่ชัยนาธค่ะเขาบอกชาวบ้านฮือฮามาก
เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของลูกกรอกแมว
เคยได้ยินไหมลูกกรอก แมว เนี่ยซากลูกแมว ตาย อะไร อะเป็นซากลูกแมวตาย เออ
เขาเอาทองคำเปลวมาปิดไว้ ได้โชคได้ลาบ ค่ะ
หลายเขาเรียกว่าอะไรนะได้ได้หลายใบอะค่ะในงวดที่ผ่านมา
ชื่อว่านางสาวจิรวรรณจันช้อยอายุยี่สิบห้าปี
เขาบอกว่าแมวของเขาที่เลี้ยงไว้ตกลูกสามตัวแท้งอีกหนึ่งตัว
ก็เลยเอาตัวที่แท้งน่ะมาตากให้แห้งเอาทองคำทองคำเปลวมาแปะช่วงออกรางวัลค่ะ
เขาไม่รู้ได้เลขอะไรไปนะเขาก็ไปซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกไปหลายใบเลยแล้วเขาบอกไม่ได้ถูกรางวัลแบบนี้มานานมากแล้ว
หลังจากนี้ไปจะเก็บไว้บูชาเองเพราะเชื่อว่าการถูกรางวัลครั้งล่าสุด
นี่แหละลูกกรอกแมวให้โชคให้ลาบนะคะ
มีคนมาขอซื้อเป็นหมื่นเธอก็บอกไม่ขายเดี๋ยวจะเก็บไว้เองค่ะ